สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับผลการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงได้นั่งเก้าอี้ต่อเป็นสมัยที่สองติดต่อกันด้วยคะแนนที่ขาดลอยครับ
เป็นการเลือกตั้งนะครับที่คนในวงการฟุตบอลนั้นโอ้โหเดินทางไปอย่างคับคั่งนะครับแล้วก็บุคคลสำคัญในวงการในไปกันแทบจะครบเลยนะครับ
ชิงกันสองคนครับก็คือพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงกับดรพินโยนิโรจน์นะครับ
ซึ่งเป็นอดีตสภากรรมการของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลมาหลายสมัยด้วยกัน แล้วก็เป็นประธานสโมสรนครสวรรค์นะครับ
ผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงทั้งหมด หกสิบเก้า เสียงนะครับแล้วก็ปรากฏว่า พลตำรวจเอกดรสมยศนะครับได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมด้วยคะแนน ห้าสิบเอ็ด ต่อ สิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็มีบัตรเสียอยู่หนึ่งใบด้วยกันคะแนนค่อนข้างจะขาดลอยแต่ว่าไม่เยอะเหมือนสมัยแรกที่มานั่งที่ตำแหน่งเก้าอี้ของนายกนะครับที่ได้ไปถึงหกสิบสองคะแนนได้ว่าท่วมท้นนะครับ
หลังจากการเลือกตั้งครับนายพินโยก็แสดงความยินดีกับทางบิ๊กออสนะครับที่ได้ตำแหน่งอีกสมัยและก็ยอมรับผลที่ออกมาส่วนตัวเนี่ยไม่ติดใจอะไรแต่ว่าถ้าเกิดจะมีการทักท้วงนะครับหรือว่าฟ้องร้องหลังจากนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทีมงานพร้อมทิ้งท้ายว่าอาจจะไม่ลงเลือกตั้งในสมัยหน้าเพราะมีตำแหน่ง

วงการกีฬาฟุตบอลไทยนั้น มีรูปแบบมีแบบแผน มีระบบที่ชัดเจน โดยเราจะยึดแนวทางหรือนโยบายของแผนพัฒนา ยี่สิบ ปีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำขึ้นนะครับ